มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นพนักงานนะฮะพนักงานสาวของบริษัทผลิตยางรถแห่งหนึ่งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยองได้โพสต์ภาพบาดแผลตามร่างกายของตัวเธอ
โดยเฉพาะที่ใบหน้ากับลำคอ บอกว่า คับแค้นใจมากเพราะ ถูกหัวหน้างานนะฮะหัวหน้างานเป็นผู้ชายนี่แหละ
แสดงพฤติกรรมลวนลามคุกคามทางเพศ แต่เธอไม่ยอม พอเธอไม่ยอมเลยถูกทำร้าย เธอก็ไปแจ้งหัวหน้าแผนกให้ทราบนะครับ
แต่ปรากฏว่าบทลงโทษที่มายังหัวหน้างานเนี่ยที่หัวหน้างานได้รับก็คือการออกหนังสือตักเตือน
มันแค่นี้เองเหรอทั้งลวนลามทั้งทำร้ายร่างกาย
ใช่นี่มันคือการลวนลามคุกคามทางเพศลูกน้องเนี่ยนะฮะแล้วก็แค่ตักเตือนแค่นี้เหรอแล้วมันเกิดขึ้นในที่ทำงาน

ใช่แล้วที่ทำงานเธอปกป้องดูแลเธอแค่นี้เหรอเนี่ยเธอก็เลยโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะครับ
หัวหน้างานคนหนึ่งผู้ชายนะฮะเข้ามาถามเธอเกี่ยวกับเรื่องงาน จากนั้นก็พยายามลวนลามเธอซึ่งเธอขัดขืนแล้วก็ด่าไปด้วย
หัวหน้างานคนนี้ ก็เลยโมโหแล้วทำร้ายร่างกายเธอมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับมีคนเห็นเหตุการณ์แล้วเข้ามาห้าม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอบาดเจ็บนะฮะ แต่หลังจากนั้นหัวหน้างานคนนี้ยังคงตามมาข่มขู่เธออีก
ซอกคอพี่เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยเขาก็พยายามจะทำแบบนั้นอีกค่ะ
แล้วหนูก็ด่าด่าเขาด่าด่าหนูก็ด่าคำหยาบอะค่ะ
เขาก็เลยตบหน้าหนูแล้วหนูก็พอพอตบหน้าหนู
หนูก็เลยเดินแบบไปตีเขาอย่างเงี้ยเออก็ตีกัน
ก็เลยด่าเขาอีกว่าทำไมทำแบบนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูก็พูดเขาก็เลยเดินมาตบหนูอีกรอบเขาเห็นโพสต์คนรักผัวผีนะ
เขาบอกว่ามึงยังไม่หยุดอีกเหรอมึงยังไม่หยุดโพสต์อีกเหรอ
ถ้ามึงยังไม่หยุดมึงเจอกูแน่ เราไม่ได้มีเอ่อ ปัญหาอะไรกันแบบ
ไม่ไม่ไม่มีค่ะแค่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานแบบหัวหน้าร่วมงานลูกน้องเนี่ย
ขอโทษนะ แต่ชู้สาวอะไรไม่มีใช่ไหม ไม่มีค่ะ
ตัวเจ้าของโพสต์ที่เป็นผู้เสียหายอะนะคะก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาหัวหน้าเธอคนนี้
วนลามเธอประจำเธอก็พยายามป้องกันตัวแล้วก็ด่ากลับไปทุกครั้ง
แต่ก็อ้างว่าล้อเล่นอะ ก็ล้อเล่นและที่สำคัญก็คือเรื่องของการลงโทษนะคะ
ทำไมมันลงโทษแค่นี้เองคือหัวหน้าที่ใหญ่กว่าหัวหน้าครับ
เป็นหัวหน้าแผนกอะนะเขาก็รู้เรื่องเขาก็ทำแค่ใบเตือน
เขาอ้างว่าไม่อยากจะให้ฝ่ายบุคคลของบริษัทต้องมารับรู้เรื่องแบบนี้ อืม
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งด้วย เพื่อนหนูก็รู้เพื่อนที่ในเครื่อง
เพื่อนเดี๋ยวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ตลอด
แล้วคนอื่นพนักงานคนอื่นที่เป็นผู้หญิงโดนแบบหนูบ้างไหมล่ะ
น่าจะมีนะคะมีจับแขนจับอะไร เขาบอกว่าเขาตักเขารู้เรื่องปุ๊บเขาตักเตือนผู้ชายคนนี้ไปแล้ว หัวหน้าแผนกเขาว่าไงครับ
เขาว่าเขาจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็จะมีแต่ใบเตือนถ้าข้างบนมันไม่ไม่รับรู้ใช่ไหมคะ
หนูก็กลัวแบบว่าพอหนูไปบอกฝ่ายบุคคลแล้วเขาจะเอาหนูออกเพราะว่าเหตุกรณีแบบนี้ที่ว่าทะเลาะวิวาทกันในโรงงาน
เขาอาจจะเอาออกทั้งสองคนเขาก็ให้เพื่อนหนูเดินมาบอกว่าเขาอยากคุยกับหนู

เขาคุยกับหนูเขาอยากจะขอโทษหนูสิ่งที่ทำ
หนูก็เลยเดินไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาขอโทษเขาเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ซึ่งเบื้องต้นหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ก็นำหลักฐานการตรวจร่างกาย
จากโรงพยาบาลปลวกแดงไปเข้าพบพนักงานสอบสวนสพปลวกแดงแล้วนะคะ
ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่หัวหน้าที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะติดต่อไม่ได้ค่ะ
ไปถึงโรงงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
เรื่องต้นเนี่ยตัวหัวหน้าคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็อ้างว่าสั่งงานแล้วถูกฝ่ายหญิงด่า
ก็เลยโมโหก็เลยทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงไปทำร้ายร่างกายทำจริงแต่ลวนลามไม่ทำ

ก็ไปว่ากันต่อทางคดีความก็แล้วกันแต่เรื่องแบบนี้มันไม่ควรนะจะล้อเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างที่
ผู้เสียหายเขาบอกว่าโดนตลอดอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ได้ ค่ะ